ประจำวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมตัวเลขล่าสุดออกมาแล้ว
วันนี้ปรากฏว่ามีผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นมานี่ค่ะ สามพันสามร้อยแปดสิบสอง รายนะคะ ครับ
แล้วก็แบ่งเป็นผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่ในประเทศ สองพันเก้าร้อยยี่สิบสอง ราย
เรือนจำที่ต้องขัง สี่ร้อยหกสิบ รายนะคะ ผู้ป่วยรักษาหายกลับบ้านแล้ว สองพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ราย
คุณดูตัวเลขที่รับมาใหม่กับที่รักษาหายออกไปรับมาใหม่เยอะกว่านะคะ
เอาเฉพาะระลอกเดือนเมษายนก็คือหนึ่งเมษายนเป็นต้นมา
ตอนนี้ผู้ป่วยสะสม หนึ่งแสนกับอีกหกร้อยสามสิบเจ็ดราย แล้วก็วันนี้มีผู้เสียชีวิต สิบเจ็ด รายด้วยกันนะคะ
แน่นอนคุณผู้ชมกลุ่มที่น่าเป็นห่วงคลัสเตอร์ที่น่าเป็นห่วงก็แคมป์คนงาน หลักสี่ ค่ะ
เป็นพันคนเหมือนกันแล้วก็แน่นอนเป็นเชื้อเป็นพันธุ์ที่สายพันธุ์อินเดียซะด้วย
ก็หนักซะด้วยคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ต้องมีการทำให้คนในชุมชนรอบแคมป์เนี่ยมีความปลอดภัยมากขึ้น
ต้องเร่งฉีดวัคซีนต้องไม่ให้คนออกนอกพื้นที่เข้มงวดกันเลย
เดี๋ยววันพรุ่งนี้กรุงเทพมหานครจะเริ่มมีมาตรการเข้มงวดทั้งแคมป์ก่อสร้างทั้งตลาด
เป็นการระงับยับยั้งการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้า
ในเรื่องนี้ครับในแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบคเอง
ท่านก็ออกมาแถลงภาพรวมของสิ่งที่มันเกิดขึ้น
ในพื้นที่หลักสี่คือแคมป์หลักสี่แคมป์คนงานก่อสร้าง
เพราะว่าแน่นอนตอนนี้การเอาคนงานต่างเข้ามาจากประเทศเพื่อนบ้านต้องตรวจหาเชื้อกัน
เพราะต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้น
มันเกิดจากแรงงานที่ถูกลักลอบนำเข้ามาแล้วก็ไม่ได้มีการคัดกรองหรือว่าตรวจเชื้อด้วย
ใช่แรงงานต่างด้าวเข้ามาแถมได้ของแถมเป็นโรคติดมาด้วย

อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องเผชิญกันอยู่
ซึ่งภาพที่เห็นเนี่ยเป็นบรรยากาศแคมป์คนงานก่อสร้างหลักสี่
พื้นที่รอบประชาชนอยู่เจ็ดชุมชน
ตอนนี้รอบแคมป์นี้ค่อนข้างจะเงียบเหงา
ก็จะมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงดูแลความปลอดภัยในพื้นที่
เจ้าหน้าที่สาธารณสุขติดป้ายห้ามคนเข้าออก

ไอ้ชุดนี้มันก็อึดอัดมากพออยู่แล้ว
อยากให้เขาไปนั่งตากแดด

ซึ่งก็ต้องระวังตัวเองในการที่จะรับเชื้อเข้ามาด้วย

ในพื้นที่มันอยู่ในพื้นที่ดูแลของสำนักงานเขตหลักสี่
ก็บอกว่าเดี๋ยวกำลังจะเร่งดำเนินการฉีดวัคซีน
ให้กับคนในเจ็ดชุมชนรอบแคมป์คนงานก่อสร้างนี้ก่อน

ชุมชนแฟลต์ตำรวจอิสระชุมชนแฟลต์ตำรวจส่วนกลางทุ่งสองห้อง
ชุมชนกองบัญชาการศึกษาชุมชนมิตรประชาพัฒนา
ชุมชนเปรมสุขสรรค์และชุมชนคนรักถิ่น
เป็นภูมิคุ้มกันเสริมก็คือเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่
ควบคู่ไปกับการควบคุมการแพร่ระบาดในวงกว้าง

ซึ่งแถวถนนโลโครถคุณผู้ชมถ้านึกภาพไม่ออก
ซึ่งก็บอกว่าเดี๋ยวจะเริ่มฉีด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้
ที่โรงเรียนบางเขนไว้สารีอนุสรโดยสำนักงานเขตหลักสี่
ได้จัดทำบัญชีบรายชื่อตามทะเบียนบ้านรวมไปถึงสำรวจผู้พักอาศัย
ที่อยู่ในห้องเช่าต่างในชุมชนดังกล่าว
แล้วก็จะส่งเจ้าที่ไปแจกคูปองเพื่อนัดหมายการฉีดวัคซีนต่อไป

ตอนนี้เขาให้คนในเจ็ดชุมชนนี้เป็นการฉีดก่อน
แต่ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่หลักสี่ทุ่งสองห้อง
ซึ่งยังไม่ได้อยู่ในชุมชนนี้เขายังไม่ได้ให้ไปฉีด
เพราะผมเองก็อยู่ในทะเบียนบ้านในพื้นที่ทุ่งสองห้องกับหลักสี่เหมือนกัน

ซึ่งเขาก็ยังไม่ได้ให้คนกลุ่มอื่นไปฉีดนอกเหนือจากเจ็ดชุมชนนี้
แต่ว่าชาวบ้านก็บอกว่าอ้าวแต่มันก็เป็นพื้นที่เดียวกัน

ทำไมไม่ให้คนในเขตหลักศรีทั้งหมดไปฉีด

ตอนนี้คนในพื้นที่อย่างเพื่อนบ้านก็มีการคุยกันว่า

เพราะคนงานเหล่านี้ก่อนหน้านี้คือกระจายไปเยอะ
เขาก็ไปเดินตะลงตลาดกันเยอะแยะมากมาย

ช่วยกันดูแลให้มันทั่วถึงด้วย

มันไม่ใช่แค่ว่ามันมีช่วงพักร้อนนะโควิด

คนก็เดินทางกันเยอะทีเดียวนะครับ
มีการโพสต์ข้อความแจ้งเลื่อนการเปิดตลาดออกไปอีกสามวัน
เดิมเนี่ยจะเปิดพรุ่งนี้นะฮะก็เลื่อนไปเป็น ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมแทน หลังจากตรวจหาเชื้อเชิงรุก

แล้วก็ต่างชาติเจ็ดสิบสี่ราย
แล้วก็มีผู้ป่วยต่างชาติที่ยังไม่ได้ไปรับการรักษาอีก

ทำให้ผู้ป่วยต้องกักตัวที่ห้องพักของตัวเอง
ซึ่งล่าสุดทางกรุงเทพมหานครได้ออกประกาศฉบับใหม่ลงนามโดยพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองท่านผู้ว่ากรุงเทพมหานคร ใจความก็บอกว่าเนื่องจากสถานการณ์การ
แพร่ระบาดของโรคโควิดสิบเก้านะฮะก็มีการติดเชื้อนะฮะเนื่องจากว่าสถานที่
เฉพาะกลุ่มก็เช่นแคมป์คนงานตลาดต่างส่งผลให้มีผู้ติดเชื้อราย
เพิ่มขึ้นแล้วก็ผู้ป่วยสะสมก็เพิ่มขึ้นทางคณะกรรมการโรคติดต่อกรุงเทพ
มหานครก็เลยมีคำสั่งดังนี้ครับหนึ่งให้ตลาดและแคมป์คนงานก่อสร้างรวมไปถึง
สถานประกอบการที่เป็นคอร์เซ็นเตอร์ต่างๆปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคแนบท้าย
ประกาศที่เขาส่งไปซึ่งก็กำหนดคือใจความคือควบคุมเป็นพื้นที่ที่มีการแพร่ระบาด
ให้เข้มงวดมากยิ่งขึ้นนะฮะแล้วข้อสองคือห้ามไม่ให้มีการเคลื่อนย้ายแรงงานก่อสร้าง
แต่ในกรณีที่มีเหตุจำเป็นและต้องปฏิบัติตามมาตรการแนบท้ายของประกาศนี้
เริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับต้องบอกแบบนี้นะพี่เบิร์ดปุ้ยและคุณผู้ชม
ในเขตหลักสี่ตอนนี้ ยังมีคนงานทำงานอยู่ในหลายแคมป์
ในหลายพื้นที่การก่อสร้างซึ่งผมเองเมื่อวานก็ขับรถไปซื้อของเนอ
ก็ยังเห็นว่ามีคนงานก่อสร้างยังออกไปก่อสร้างเยอะแยะมากมาย
ซึ่งเราก็ไม่รู้เลยว่าคนกลุ่มเนี้ยเป็นกลุ่มจากแคมป์ไหนอืม
ไม่มีการสั่งระงับให้มีการหยุดทำงานแต่อย่างใดเลยนะอันนี้น่าเป็นห่วง
ถ้าคุมไม่ได้นี่ปัญหาใหญ่เกิดแน่นะคะสำหรับพื้นที่กรุงเทพมหานครนะคะ ใช่ครับ
อย่างนั้นในฐานะก๊อฟเป็นคนในพื้นที่ก๊อฟคิดว่าที่ชาวบ้านเขาเรียกร้องให้มีการดูแลไปทั้งเขตเลยเนี่ย
อันนี้ดีไหม ดีเพราะตอนนี้ชาวบ้านกังวลไม่กล้าออกนอกบ้าน
กล้าออกไปซื้อกับข้าวกินเพราะว่าไม่รู้ว่าเชื้อมันไปถึงไหนแล้วบ้าง
เพราะยังเห็นคนงานก่อสร้างยังออกมาทำงานกันปกติ นะฮะ ใช่ สายพันธุ์พวกนี้เนี่ย
คือพอมันติดแล้วมันไม่แสดงอาการเนี่ยคือความน่าวิตกกังวลใช่ไหมคะ
คือต้องชี้แจงว่าตรงไหนเป็นพื้นที่ที่แบบเสี่ยงสูง
เพราะในซอยอย่างซอยบ้านผมก็จะมีแคมป์คนงานก่อสร้างแคมป์ใหญ่มาก
ซึ่งเราไม่รู้ว่าในแคมป์นั้นมีคนเป็นหรือเปล่า
ไม่มีการออกมาชี้แจง แล้วสายพันธุอินเดียนะพี่เบิร์ตนะ
ตรวจแบบสวอปแบบใช้แห่จมูกเนี่ยไม่เจอนะคะ
เพราะสายพันธุ์นี้เชื้อมันลงไปที่หลอดลมมันลงไปลึกมาก
แบบธรรมดาไม่เจอนะคะ เนี่ยคุณหมอบอก เนี่ยและไอ้ไอ้แอฟริกาใต้ที่